เรื่องเศร้านะครับ ถ้าเป็นความผูกพันนะครับน้องหมานะครับ เออครับ ครับ
กับคนรักสัตว์นะครับถือได้ว่าเป็นความผูกพันเยอะจริงนะครับ
ผมจะพาไปดูเรื่องความผูกพันของเรื่องน้องหมานะครับ
น้องหมาชื่อน้องโรดครับผมอยู่กับเจ้านายมาสิบเจ็ดปีนะครับ
ที่สุโขทัยแล้วก็ความผูกพัน
เมื่อวันหนึ่งน้องโรดจากไปนะครับ
เจ้าของก็เลยชาปนกิจแบบยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
เป็นความสุขของระหว่างคนกับสัตว์นะครับ

ใช่ ครับ ค่ะดูสิมีรูปภาพน้องโรสอยู่ด้านหน้าด้วย
แล้วก็ตกแต่งประดับประดาษด้วยดอกไม้สีขาวแบบนี้ค่ะ

บรรยากาศงานศพของน้องโรสสุนัขพันธ์พุดเดิ้ลเพศเมียสีขาว
ที่นางวณีรัฐดิหลกวัฒนาจัดขึ้น
เพื่อไว้อะไรแก่สุนัขแสนรักเป็นครั้งสุดท้าย

จะนำร่างเข้าชาปนกิจส่งน้องรถขึ้นสวรรค์
ที่วัดยางเอ็นตะบนตานเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
นางวดีแล็กก็บอกว่ารักและผูกพันกับน้องโรดมาก
เลี้ยงดูกันมานานกว่า สิบเจ็ด ปี สิบ เดือน

น้องรถเป็นสุนัขที่มีนิสัยดีน่ารักขี้เล่นขี้อ้อน

เมื่อน้องโรดมาตายลงทำให้เธอและครอบครัวเสียใจมากแล้วครับ
อยากทำอะไรก็ให้กับน้องรถเป็นครั้งสุดท้าย
จึงได้จัดงานศพเป็นการชามนกิจน้องโรดนะครับ
ขณะที่พระครูสังครักษ์สุชินวรธรรมโมรองเจ้าอาวาสวัดยางเอ็น
ก็บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ทางวัดจัดชาปนกิจให้กับสุนัข
แต่เพื่อความสบายใจของญาติโยมและทางวัดก็ไม่ขัดศรัทธาล่ะครับ
การจัดงานศพและชาปนกิจให้กับสัตว์ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลทั้งนั้นล่ะครับ
ความรักความผูกพันนะบางทีอยู่กับเราเหมือนเป็นคนในครอบครัวแล้วนะ ใช่ครับ